มีข่าวแบบนี้ออกมาให้เห็นในโลกออนไลน์เยอะนะคะ
ต่างคนต่างก็เก็บภาพประทับใจกันในช่วงเวลาที่เราต้องการการเยียวยาจิตใจ
ทีนี้พูดถึงในโลกโซเชียลคุณผู้ชมไม่ต้องถามเลย

แฮชแท็กพาทีมหมูป่ากลับบ้านขึ้นติดอันดับหนึ่ง
คือของไทยของต่างประเทศก็ขึ้นเหมือนกัน
เพราะว่าทุกคนก็ส่งแรงใจกันจะไปช่วย
แต่ว่าโซเชียลมีเดียนี่แหละ
บางทีมันเป็นดาบสองคมก็มีคนออกมาเตือนกันนะคะ
ว่าเวลาใช้เนี่ยใช้ให้ถูกถูกที่ถูกทางเพื่อที่มันจะได้เกิดประโยชน์ได้สูงสุดนะคะ
บุคคลที่ว่าก็คือนายมานาตรีระยาพิวัฒน์ค่ะ
รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยบอกว่า
บรรยากาศการใช้โซเชียลในการติดตามเหตุถ้ำหลวงเนี่ย
ตอนนี้มีทั้งทางบวกแล้วก็ทางลบเลย
โดยทางบวกค่ะทำให้เกิดการกระจายความช่วยเหลือในหลายรูปแบบ
ทั้งมีคนแต่งเพลงหวาดการ์ตูนให้กำลังใจครอบครัวและเจ้าหน้าที่
หรือแม้แต่การสวดภาวนาขอพรให้สมาชิกทุกคนกลับมาอย่างปลอดภัย
ปัจจุบันแฮชแท็กถ้ำหลวงแล้วก็แฮชแท็กพาทีมหมูป่ากลับบ้านในทวิตเตอร์
ติดอันดับเทรนด์โลกที่มีคนพูดถึงมากที่สุดนะคะ
ทำให้เรื่องนี้ถูกสื่อสารไปต่างประเทศแล้วก็ก่อให้เกิดความช่วยเหลือจากต่างประเทศตามมาด้วย
ส่วนในมุมทางลบที่น่าเป็นห่วงเขาบอกมาจากกลุ่มคนส่วนหนึ่ง
ใช้ช่องทางนี้มีการส่งข่าวปลอมขึ้นมาหรือการเรียกรับบริจาคเพื่อหาประโยชน์เข้าตัวเอง
ก็เลยอยากให้ผู้ใช้งานในสังคมออนไลน์เสพข่าวอย่างมีสติเลือกเชื่อข้อมูลจากสื่อกระแสหลักเท่านั้นนะคะ
จากนี้ก็เรียกร้องให้สื่อกระแสหลักจะแข่งด้วยความเร็วเพื่อป้องกันการตื่นตระหนก
รวมทั้งแนะนำให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถอดบทเรียนและซ้อมรับมือเหตุฉุกเฉิน
เพื่อวางมาตรการควบคุมและดูแลข้อมูลข่าวสารต่อไปค่ะ
ในช่วงเวลาแบบนี้นะอยากฝากถึงคนที่ไม่ว่าจะเป็นปล่อยข่าวลวงปั่นกระแสเรียกรับเงินบริจาค
หาโอกาสฉวยโอกาสจิตใจคุณทำด้วยอะไรคะ
จะใช้ช่องทางนี้ในการขายสินค้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่

เพราะว่าคือตอนนี้คุณไม่ช่วยแล้วอย่ามาซ้ำเติมเลย
มันคือการล้อเล่นกับชีวิตความเป็นความตายคน
ซึ่งโดยมโนสำนึกและมโนธรรมของมนุษย์ไม่น่าจะอยากทำแบบนั้นนะ
เขาต้องการความช่วยเหลือจริง